คุณผู้ชมรู้จักลาบลอยไหม

ก็คงจะได้โชคได้ลาบอะไรอย่างนี้ละมั้ง

ลอยก็คิดว่าซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัล

ลาบลอยที่แท้จริงคือลาบลอยแบบนี้ค่ะ

ช่วยอธิบายเป็นช็อตได้ไหมครับ

ลาบลอยค่ะลาบลอยที่แท้จริงเป็นแบบนี้
แล้วเวลาเปิดกล่องปั๊บลูกโป่งจะลอยขึ้นไป
แต่สิ่งที่ลอยขึ้นไปนั้น

เพราะว่าที่ปลายลูกโป่งนั้นมีเงินค่ะคุณ
มีแบงค์ค่ะดิฉันก็มองไม่ทันว่าเป็นแบงค์อะไร
แต่หลายแบงค์อยู่ค่ะห้อยเป็นพรวงเลยค่ะคุณ
และที่สำคัญหลานก็เตรียมว่าโอ้โหจะเซอร์ไพรส์เลย
ก็เลยออกมาเปิดกันกลางแจ้งแบบนี้ค่ะ
หลังจากนั้นเป็นไงคะคุณยายก็ไม่เข้าใจ
คุณยายก็เปิดฝากล่องคุณยายก็หันซ้ายหันขวา
ลูกโป่งอัดแก๊สค่ะลอยไปต่อหน้าต่อตา
ท่ามกลางสายตาของมวลมหาประชาชน
คุณยายเอ่ยบรรดาหลานเอ่ยช่างภาพที่ถ่ายเอ่ยนั่นค่ะ

ไม่แน่ใจค่ะว่าสีเทาว่าแบงค์สีอะไรนะคะ
มองไม่ชัดแต่รู้ว่าหลายใบนะคะ

แต่ดิฉันว่า เด็กหลานรู้สึกเจ็บปวด

ทั้งดีใจทั้งตกใจ
เสียใจและเสียดายในเวลาเดียวกัน

โอ้โหตายแล้วเหมือน
เหมือนสมมุติเวลาแบบคุณเคยดูไหม
จะไปขอสาวแต่งงานเอาแหวนซ่อนในเค้ก
แล้วก็ตักเค้กกลืนเข้าปากพร้อมแหวนไปเลย

รอ รอ รอตามกระบวนการค่ะคุณชนะ

สักสองวันหรือวันเดียว
กลัวแหวนมันจะโดนย่อยอะดิ